พาคุณผู้ชมขึ้นไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะมีคดีเกิดขึ้นสองคดี
ข่าวดีก็คือจับคนร้ายได้แล้วแต่ว่าก็ต้องมาเตือนภัยกันก่อน
เพราะว่าก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง
ผู้ชายทำร้ายผู้หญิงแต่ว่าไม่ได้ทำร้ายแบบทำร้ายร่างกายนะคะ
ปล้นทรัพย์แล้วก็ข่มขืน
ผู้ต้องหาคนแรกเนี่ยก็จะหาเหยื่อที่เป็นผู้หญิงขี่รถจักรยานยนต์มาคนเดียว
ถีบรถให้ล้มปล้นทรัพย์ข่มขืนถ้าขัดขืนก็มีทำร้ายร่างกายด้วย
ส่วนอีกคนนึงเป็นผู้ช่วยพยาบาลค่ะ
แต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยคือเอาโทรศัพท์ไปถ่ายใต้กระโปรงของเพื่อนร่วมงาน
แล้วก็ไปโพสต์ลงในโซเชียลเน็ตเวิร์กลงใน สื่อออนไลน์
แต่สุดท้ายตำรวจรวบมาได้ทั้งคู่แล้วนะคะ

ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่
จับตัวนายพานุพันธ์จันทรสนทิวัย สามสิบเอ็ด ปี
เป็นผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยพยาบาลโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง
ของกลางเป็นคลิปแอบถ่ายใต้กระโปรงหญิงสาวเกือบสามสิบคลิป
แล้วก็มีคลิปอนาจารย์อีกเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีพยาบาลสาวที่เป็นเพื่อนร่วมงานของผู้ต้องหานี่แหละ
แล้วก็รีบเข้าแจ้งความกับตำรวจให้สืบสวนติดตามแหล่งที่มาของภาพ
ตำรวจก็ลงมือสืบสวนปรากฏว่าสาวมาเจอว่า
เหล่านั้นเนี่ยมาจากผู้ต้องหาคนนี้ที่เป็นเพื่อนร่วมงานนี่แหละ
ผู้ต้องหาสารภาพนะคะบอกว่า
ก็ใช้โทรศัพท์มือถือแอบถ่ายขณะที่เพื่อนร่วมงานนั่งตามโต๊ะทำงานบ้าง
โดยจะทำทีเข้าไปนั่งพูดคุยใกล้แล้วก็ไปแอบถ่ายใต้กระโปรงเขา
หรือบางทีระหว่างเดินขึ้นบันไดเลื่อนตามงานถนนคนเดินก็ดี
นักท่องเที่ยวเขาก็มากันเยอะแยะเดินเบียดเสียดจำนวนมากส่วนใหญ่
ไม่ค่อยมีใครระวังตัวก็อาศัยจังหวะนั้นแหละค่ะไปถ่ายใต้กระโปรงเขาค่ะ
มีการนำไปโพสต์นำไปเผยแพร่ที่ไหนอีกบ้าง
ส่วนใครที่เอาไปเผยแพร่ต่อหรือแชร์ต่อผิดด้วยเหมือนกันนะคะ
เพราะฉะนั้นใครเห็นอะไรแบบนี้ในโลกออนไลน์อย่ากดไลค์อย่ากดแชร์อย่าทำอะไรทั้งสิ้นกด report อย่างเดียว
อย่าส่งต่อนะคะ ผู้เสียหายเขาก็โอ้โหเสียความรู้สึกสภาพจิตใจก็แย่ อ้าวมันรูป่ ฉันนี่ อืม ใช
แล้วคือเรารู้ไงเป็นผู้หญิงนะคะก็เห็นใจกันบ้าง
มาที่อีกคดีหนึ่งค่ะนายพรชัยนันตาคนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดเชียงใหม่
ก็ถูกจับได้พร้อมกับรถจักรยานยนต์ที่ใช้ตระเวนก่อเหตุนะคะ
คนที่ก่อเหตุมาหลายพื้นที่ก่อเหตุมาหลายครั้งแล้ว
ตั้งแต่มิถุนายนช่วงปลายเดือนปีที่แล้ว เรื่อยมาจนถึงต้นเดือนพฤษภาคมนี่แหละค่ะ
มีคนร้ายตระเวนขี่รถจักรยานยนต์ถีบรถจักรยานยนต์เหยื่อที่เป็นผู้หญิง
ก่อนที่จะลงมือชิงทรัพย์แล้วก็ข่มขืนทุบตีทำร้ายร่างกาย
มีผู้ตกเป็นเหยื่อมาแล้วเนี่ยกว่าสิบคนด้วยกัน
ก็มีทั้งที่ในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดสันทรายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ตำรวจเนี่ยไปตามจับตัวได้ขณะที่ผู้ต้องหาหลบหนีไปอยู่ที่จังหวัดพยาว
นายพรชัยสารภาพบอกว่าก่อเหตุมาแล้วแปดครั้ง
เงินที่ไปปล้นเข้ามาเนี่ยเอาไปเลี้ยงลูกเพราะตัวเองไม่มีงานทำค่ะ
แล้วก็ถูกภรรยาทิ้งไปหลายปีแล้ว
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวพร้อมกับของกลาง
ส่งให้พนักงานสอบสวนแต่ละท้องที่ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป